คุณผู้ชมคะเหล้าเบียร์กินได้นะคะไม่เคยห้ามกินเอาแบบพอดี
บางทีสังสรรค์กินกับเพื่อนไม่มีใครห้าม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินแล้วขาดสติ
ผลที่ตามมาไม่เคยสวยเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะกินเบียร์แล้วเมา

เขาเดินมาแล้วเอามือยื่นเข้าไปข้างในห้องเช่าของตัวเองค่ะ

เข้าหัวเมียนะคะเนี่ยชักปืนปุ๊บยิงปั๊บเนี่ย
เข้าหัวเมียเลยนะคะทะลุซ้ายออกขวา
ตายคาห้องเช่าค่ะ
แล้วเพิ่งจะมารู้ตัวเนี่ยว่าอ้าว

ถามว่าอยู่อยู่ไปยิงเขาได้ยังไงอ๋อเมียบ่นเรื่องกินเหล้า

นี่คือนายกฤษณพพรมชูนะคะพนักงานโรงแรมบนเกาะสมุยค่ะ
เมาเบียร์ทะเลาะกับเมียขาดสติยิงเขาตายนะคะ
เมียคือนางสาวมณีรัฐคงฤทธิ์ค่ะ
ถูกจับตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะรายนี้

ได้คุยกับคุณเฉลิมชัยพี่ชายคนตายค่ะ

มาขอเอกสารรับศพน้องสาว

ประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอระโนธ
ที่บ้านเกิดที่จังหวัดสงขลา

คิดเลยว่าน้องเขยจะก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้

พี่ขอไม่ให้อภัยเด็ดขาด
แรงมากๆเลยเกินกว่าเหตุไม่มีจิตสำนึกไม่มีความ รู้สึกอะไร ที่ จะคิดถึง อนาคตข้างหน้าเลย ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ ให้เร็วที่ให้เร็วแล้วก็ให้ถึงที่สุด ครับ ให้

ผลกรรมที่เขาก็ทำไป ครับ ไปเขาไหมพี่ในส่วนพี่
ผมก็ยังบอกไม่ถูกตอนนี้

แต่ในนั้น
ก็ไม่น่าให้อภัยครับ